ผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะไปขโมยมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้าน
แล้วก็หนีไปแอบอยู่ในสวนยางพารา

เขาจับมานะให้คาบกระดาษ
แล้วก็เขียนข้อความว่าเนี่ยเป็นโจรขโมยรถ
แห่ไปรอบเมืองก่อนจะเอาส่งตำรวจเลย

เอาวิธีการนี้เลยจะเตือนสตินะคะ

โอ้โหโจรรายนี้พอถูกจับได้ตัวอ่อนปวกเปียกเลยฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เหมือนถูกสอบสวนเลยนะ
ชาวบ้านเขาแบบเขาก็บี้เต็มที่เหมือนกันนะ
เนี่ยไปขโมยมอเตอร์ไซค์แล้วหนีไปซ่อนในสวนยางพาราบนเขา
อันนี้อยู่ที่อำเภอรัตภูมิที่สงขลานะคะ
ทีนี้ผู้ชายคนนี้เจ้าโจรคนนี้ที่ถอดเสื้อเนี่ย
คือนายพีรพงศ์จีรพันธ์ค่ะ
ทีนี้พอจับตัวได้โอ้ชาวบ้านเขาก็มัดมือข้างหลังแบบนี้
พาขึ้นท้ายกระบะนี่คุณผู้ชมดูค่ะ
เห็นไหมให้เอากระดาษคาบคือ
คาบกระดาษแล้วก็เขียนข้อความข้างในคุณอ่านดูสิ
โอ้โหกระดาษแผ่นใหญ่เหมือนกัน เอ สี่ เลยนะ
รถกูใช่ไหมให้รู้ไปเลย
เหมือนว่าแห่ประจานด้วยนะ ใช่ค่ะทีนี้

เอาตัวไปส่งตำรวจที่สพควรเนียง
บอกคุณตำรวจดำเนินคดีไปเลย
เนี่ยค่ะโดยเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
คือคุณนิพัฒน์วงพุทธเขาเล่าให้ฟัง
ว่าตอนเที่ยงของเมื่อวันที่ สิบห้า เมษาที่ผ่านมา
ผมจอดมอเตอร์ไซค์เอาไว้หน้าบ้าน

หลังจากนั้นก็ไปกินข้าวที่หลังบ้าน
ทีนี้ตัวนายพีรพงศ์คนร้ายเนี่ยเขาเดินมาในซอยหน้าบ้าน

ดูภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยนะเขาก็เห็นมีกุญแจแขวนอยู่ด้วย
ก็เลยเอากุญแจสตาร์ทรถแล้วก็ขี่หนีไปเลย
ทีนี้เพื่อนบ้านเขาเห็นเหตุการณ์นะ
แต่ก็จับไม่ทันเพราะว่ามันขี่รถหนีไปเนี่ยเห็นไหม
ไปแล้วฮะ ไปแล้วไปแบบเร็วเลยค่ะ
ทีนี้ทำไงดีอะแจ้งตำรวจก่อน
แล้วก็ดูกล้องวงจรปิดไล่ไปเรื่อยตามเส้นทางต่าง
เอาคลิปเนี่ยมาโพสต์ลงเฟซบุ๊กด้วย
ว่าใครเห็นคนร้ายคนนี้ขโมยมอเตอร์ไซค์แจ้งมาหน่อย โอ้โห
คนที่ดูในเฟซบุ๊กก็แจ้งเบาะแสเข้ามาเยอะนะ
แจ้งสิคือเขาบอกเลยว่าเนี่ยเห็นนะเห็นขึ้นไปนู้น
ซ่อนตัวอยู่บนเขาชาวบ้านเขาก็ตามขึ้นไปค่ะ

นี่เห็นไหมคือยังไม่ต้องถึงมือตำรวจ
แต่อาศัยพลังโซเชียลที่เห็นเนี่ยแหละค่ะช่วยกันแจ้งมาจนจับตัวได้
เจ้าของมอเตอร์ไซค์เขาก็บอกนะที่ผมเอาคนที่ขโมยขึ้นรถแห่รอบเมือง
ผมไม่ได้ต้องการประจานหรอกแต่ผมอยากเตือนสติชาวบ้าน
ต้องระวังเรื่องรถหายเพราะว่าคนในพื้นที่รถหายบ่อย
เนี่ยค่ะเบื้องต้นเนี่ยพอเอาตัวนายพีรพงศ์คนที่ขโมยเนี่ยไปที่สภแล้วนะ
ตำรวจเขาก็สอบแหละตัวนายพีรพงศ์ก็รับสารภาพ
บอกผมมาทะเลาะกับเมียแล้วผมก็นั่งรถไฟมาลงที่สถานีรถไฟควรเนียง
ไม่มีตังค์อะไม่มีตังค์จะกลับบ้านไม่รู้จะทำยังไง
ขโมยมอเตอร์ไซค์เพราะผมจะขี่รถกลับบ้าน
ตำรวจก็บอกโอ๊ยแบบนี้ไม่ได้สิก็ต้องแจ้งข้อหาละค่ะ
ลักทรัพย์ในเวลากลางวันแล้วก็ส่งตัวให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปนะ